ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศกความรักสัมพันธ์ฉันชู้สาวไม่ก้าวหน้า
อีกฝ่ายอยากคบเป็นเพื่อนคนมีคู่วางแผนเข้าประตูวิวาได้เลย
คนมีครอบครัวจะห่างกันเพราะธุรกิจการงาน สุขภาพจะมีโรคระบบทางเดินหายใจ
ระวังลื่นหกล้มจากการเล่นกีฬาที่ใช้กำลังหรือความว่องไวระวังอัคคีภัยหรือของตกใส่
การเงินจะสะดุดติดขัดไม่คล่องมือเจ้าหนี้ตามทวง
ส่วนลูกหนี้ขอผัดผ่อนบ่ายเบี่ยงไม่ใช้หนี้ได้ใบเตือนไปชำระหนี้หลายใบพร้อมกัน
การงานธุรกิจงานใหม่ยังไม่ดีที่ได้ตำแหน่งใหม่จะเจอกับปัญหา
ลูกน้องลูกทีมไม่ค่อยเชื่อฟังทำงานออกมาไม่ได้ตามที่คาดไว้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์